ทางพุทธศาสนานั้นพระเจดีแบ่งออกเป็นสี่ประเภทคือ
ธาตุเจดีคือเจดีที่บรรจุพระบรมธาตุของพระพุทธเจ้า
ธรรมเจดีคือพระไตรปิฎก
อุเทสิกะเจดีคือสิ่งก่อสร้างที่อุทิศถวายแด่พระพุทธเจ้า
บริโภคเจดีคือสังเวชนียสถานสถานที่ประสูติตรัสรู้ปฐมเทศนาและปรินิพพานของพระพุทธเจ้า
เจดีโดยทั่วไปหมายถึงสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่สักการะต่อพระพุทธองค์
ต่อมาได้มีการนำอัฐิของผู้ที่เคารพนับถือเข้าบรรจุไว้ในเจดีตามอย่างการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
โดยถือว่าเจดีคือที่บรรจุกระดูกเป็นเกณฑ์จึงได้มีทั้งเจดีที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและเจดีบรรจุอัฐิบุคคลอื่นๆด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน